นี่เป็นทองคำที่ลูกสาวของเธอได้ทำงานมาทั้งชีวิตตั้งแต่อายุสิบสามขวบนะครับ
แล้วก็เก็บเงินซื้อมาเรื่อยนะครับล่าสุดตำรวจสามารถคลี่คลายคดี
ปิดคดีได้แล้วนะครับเพราะว่าแม่ของหญิงสาวเจ้าของทองคำเนี่ยนะฮะ
รับสารภาพว่าเป็นคนเอาทองคำของลูกสาวไปเอง
เอาไปขายแล้วก็เอาไปจำนำเพื่อหาเงินให้กับสามีใหม่ที่อยู่ที่ประเทศพม่า

มีคนที่รู้รู้เรื่องนี้ด้วยครับว่าป้าเอาทองไปขายขุดทองนะครับ
เขาก็ไม่รู้จ้ะ อ๋อป้าทำคนเดียวเหรอ จ้ะ อืม
ทำคนเดียวแล้วก็บอกลูกว่าทองหาย ไปประจำก็มีไปขายก็มี
อืมแล้วทำไมเราเราถึงเอาไปอะครับ ก็ผัวมาสบายอะ
ผัวป่วยหนัก อยู่ที่บ้านจ้ะ ป่วยอยู่ที่ไหนครับ
ที่ประเทศพม่า ที่พม่าเนี่ยเงินเนี่ยก็ไม่ใช่สามีอย่างเดียว
เคยลูกสาวด้วยทำพาสปอร์ตหลายที่ อ๋อเลยเลย
เป็นเมิน เราไปแบ่งไปแบ่งกันหลายคนไหมครับ
เป็นแบ่งให้ลูกสาวด้วย คำยืนยันจากปากผู้เป็นแม่ที่สารภาพว่าได้นำทองคำหนักเจ็ดบาทที่ลูกสาวฝังไว้ที่บ้านเช่า
ในหมู่บ้านทองสถิตวิลล่าอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ไปขายที่ประเทศพม่า
และบางส่วนก็นำไปจำนำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานี
ทำให้วันนี้ลูกสาวต้องไปถอนแจ้งความที่โรงพัก
ว่าถูกขโมยขุดเอาหายใส่ทองคำหนักเจ็ดบาทที่ฝังไว้ไป
ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสภ.องครักษ์
เชิญตัวนางแมลง นางสาวเชอรี่ และเพื่อนคนงานที่บันทึกภาพในวันเกิดเหตุไป

โดยตำรวจออกอุบายให้สาบานต่อหน้าพระในห้องสืบสวน
ในลักษณะเหมือนคำสาบานขณะให้การในชั้นศาล
ทำให้นางแมลงกลัวจึงสารภาพเรื่องทั้งหมด
ว่าเป็นคนเอาทองของลูกในไส้ไป
นางสาวเชอรี่ฟังแล้วรู้สึกเสียใจ
ที่รู้ว่าแม่บังเกิดกล้าวเป็นคนเอาทองคำทั้งหมดไป

และบอกว่าแม่จำเป็นต้องใช้เงิน
เพื่อไปรักษาพ่อเลี้ยงที่ป่วยเป็นโรคตับแข็ง
พักรักษาตัวอยู่ที่ประเทศพม่า
ถ้าเป็นตัวเองก็จะทำเช่นนี้เหมือนกัน
ถ้าเป็นหนูหนูก็จะทำเหมือนแม่นี่เลยค่ะก็แฟนใคร
ใครก็รักแต่หนูก็รักแม่ของหนู
การหนูไม่เอาความไม่เอาอะไรทั้งสิ้นถ้าไม่มีแม่หนูก็ไม่มีทุกวันนี้ ก็สรุปว่าเราก็ไม่เอาเอาเรื่องเอาราวกับแม่ใช่ไหม ไม่เอาเรื่องถ้ารู้แม่หนูเอาไปถ้าแม่บอก
ใช่ไหมคะหนูก็ไม่มาแจ้ง หนูไม่รู้แต่หนูก็ไม่ได้ติดใจความแม่ตอนนี้ได้แต่สงสารแม่ตัวเองค่ะ
ขณะที่เพื่อนบ้านของนางสาวเชอรี่
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยตอนแรก
ว่าคนร้ายน่าจะเป็นเพื่อนบ้านคนใดคนหนึ่ง
ก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
เวลาทรัพย์สินหายอยากให้สอบถามคนในครอบครัวให้ดีก่อน
อยากจะให้ดูคนรอบตัวเองก่อนนะคะ
รอบตัวเองก่อนเพราะว่ามันเดือดร้อนคนอื่นเขา
เวลาแบบว่ามากล่าวหาอะไรอย่างนี้

พี่ก็จะถามว่าพี่ทำไมถึงทำไมถึงคิดว่าเป็นคนระแวกบ้าน
ทำไมไม่ระแวงหรือสงสัยคนในบ้านตัวเอง
แรกเขาน่าจะไม่สงสัยแม่ก็ไม่แปลก
แต่น่าจะสงสัยคนในบ้านเพราะว่าเขาอยู่กันเยอะเจ็ดแปดคนไม่ใช่น้อย

ด้านผู้กำกับการสพองครักษ์กล่าวว่า

ตำรวจต้องติดตามของกลางมาคืน
ส่วนทางผู้เสียหายกับผู้ต้องหานั้น
มีความสัมพันธ์เป็นแม่ลูกกัน
ซึ่งผู้เสียหายไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีกับแม่ของตัวเอง
ประกอบกับคดีนี้เป็นคดียักยอกทรัพย์

หากผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความ
ขณะนี้ทางผู้เสียหายได้ถอนแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนแล้ว
ตำรวจจึงปล่อยตัวนางแมลงไปแล้วเช่นกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน